ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้รับหนังสือเรียบร้อยแล้ว
แต่อยู่ระหว่างการพิจารณาถึงความเหมาะสมค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ระบุถึงกรณีที่รัฐสภายุโรปส่งหนังสือเชิญ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เพื่อขอให้เดินทางไปร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยว่า

แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด
และพิจารณาว่าควรเดินทางไปหรือไม่
เพราะการส่งหนังสือเชิญต้องเป็นไปตามหลักการ
ไม่ใช่เชิญเพื่อไปฟังความข้างเดียว

ก็ควรพิจารณาว่าสมควรไปต่างประเทศ
ในสภาวะแบบนี้หรือไม่ ก็คสชเขาพิจารณาอยู่นะ ก็ไปเรื่องของศาลของอะไรอีกด้วยนะ เพราะเป็นเรื่องทางคดีนะ แล้วก็ผมว่าโดยมารยาทเนี่ยมันไม่ไม่ คือถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ว่าใครอะ ผมไม่พูดถึงคุณยิ่ง
ถ้าเป็นผมถ้าเป็นคดีเคสนี้ผมคงไม่เรียกใครมานะมันต้องเรียกมันต้องให้ฝ่ายรัฐไปชี้แจงสิ

ถ้าชี้แจงไม่ได้แล้วอยากจะมาเพิ่มเติมก็มามา

ฟังความข้างเดียวหรือเปล่าไม่รู้
แล้วไม่เคารพกลไกกฎหมายไทยหรือเปล่านะ
ด้านในดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ขอตรวจสอบเอกสารดังกล่าวก่อน
ว่ามาจากฝ่ายใดและใครเป็นคนเชิญค่ะ
เพราะทราบมาจากทางรัฐสภายุโรปว่ามีการล็อบบี้ในหลายเรื่อง
และน่าจะรวมถึงประเด็นจดหมายเชิญนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วย

มีอยู่หลายเรื่องก็คงจะ
ใครจะควรจะเป็นล็อบบี้ เพราะว่าทางทาง ท่านครับกรณีเชิญนะฮะ
ฝ่ายสภาเขา ทาง อี ยู เขาบอกมาว่ามีคนล็อบบี้

แต่หากจะเดินทางออกนอกประเทศก็ต้องขออนุญาตศาลค่ะ

อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เห็นว่าคอสชควรอนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์
เดินทางไปตามคำเชิญของรัฐสภายุโรป
เพราะจะได้ยืนยันให้ประชาคมยุโรป
เห็นว่าเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้ง
กำลังอยู่ระหว่างการร่างรัฐธรรมนูล

รัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นสิทธิและเสรีภาพของประชาชน